มาตั้งวงมาปูเสือรอเลยค่ะ
อักษรย่อได้เลยนะคะ
อักษรย่อไทยรัฐออนไลน์ปัวมากแม่
คนถามมาเยอะก็เลยต้องนำเสนอค่ะคุณผู้ชม
โถอุตส่าห์แย่งมาได้ไฮโซหนุ่มเฉดทิ้งน้องคนสวยวอนาบีตีเสมอพ่อ
เดี๋ยวนะดารานางเอกบ้านเราสวยเยอะแยะนะพี่แจ๊ค
จริงมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะคำใบ้อยู่ตรงนี้ค่ะ
ไฮโซหนุ่มน้องดารานางแบบแล้วก็ภรรยาผู้เพียบพร้อม

น้องดารานางแบบคนสวยเนี่ยไปแย่งไฮโซหนุ่มมา

ฉันจดทะเบียนยาให้เลยจบแล้วนะคะ
สุดท้ายนางก็ชนะมาอยู่กับคุณไฮโซหนุ่มแบบว่าเปิดหน้าเปิดตา
แต่ว่ามันโป๊แตกอยากชนะพ่อเขาเชอรี่

โซนี้เขาชอบซื้อรถมากมายนะคะ รถเขาเยอะ

สวยดันหลุดปากพูดแบบว่าพี่จะซื้อทำไมให้พ่อ
ซื้อให้หนูสิคะหนูยังไม่มีสักคันเลย
เท่านั้นแหละค่ะชะตาขาดไฮโซหนุ่มตาสว่าง

ซึ่งตอนแรกพี่แจ๊กกะลินก็จะบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ

คอมมงคอมเมนต์ถามพี่แจ๊กกะรีนใช่หรือเปล่าเอาพูดตรง
ไม่ใช่นะจ๊ะจบไปเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะมันมีคำว่า
น้องนางแบบดารานางแบบ

ใช่นะคะแล้วก็เคยเล่นละครละครนะคะ
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วหวยก็ไปตกที่

คุณท็อปนัตเศษ

ไม่ใช่ผมเปล่าครับไฮโซมีเยอะแยะ

น้องไพรินเขาก็เป็นไฮโซเหมือนกันนะ
ใช่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ

แล้วเห็นวันก่อนลงไอจีที่ไปเที่ยวด้วยกันหวานเนี่ย

ไฮโซคนนี้คือใครดารานางแบบที่โดนเฉดหัวทิ้งคือใครนะคะ
แต่อีกหนึ่งเรื่องไม่เกี่ยวกับแมทสงการนะคะ
แต่ว่าเป็นภาพครอบครัวที่คนในครอบครัวนะคะ

เขาก็เมาส์มอยหายไปจากไอจงไอจีของบรรดา
ครอบครัวญาติญาติที่เขาลงเนี่ยค่ะ

ฉันจะเมาให้ฟังเรื่องมันยาวมากเลย
อยากรู้ ดีเอ็มหาพี่แจ๊คเนาะ เอาไว้วันหลัง อืม